หนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องของวัยรุ่นนี่แหละครับที่เอาปืนมายิง กับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่ลักษณะเขาอ้างว่า ค่ะ
ไอ้กลุ่มที่โดนยิงเนี่ยมาคอยรังควานเขา แต่ไอ้กลุ่มที่โดนยิงเขาก็บอกตัวเองว่าไม่เกี่ยวนะไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นเลย
แต่ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือไอ้คนที่เขาเอาปืนไปยิงเนี่ยมันเป็นปืนที่เขาประดิษฐ์เอง
จะไปเชื่อครับเนี่ยเหตุเกิดนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานที่ผ่านมาบริเวณถนนสายบุรีรำ
ห้วยราชอยู่ระหว่างกิโลเมตรที่ หกถึงเจ็ด ตำบลห้วยราชอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์
หนุ่มอายุสิบเจ็ดปีเป็นนักศึกษาอาชีวะชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำนี่แหละ
ถูกยิงเข้าที่ซี่โครงด้านขวาหนึ่งนัดบาดเจ็บเลยครับ
หลังจากที่ขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านก็มีแฟนสาวซ้อนท้ายมาด้วย
เพื่อที่จะไปเรียนหนังสือด้วยกันในตัวเมืองนั่นเอง
แต่พอขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุครับ มีผู้หญิงขี่จักรยานยนต์มาแล้วผู้ชายซ้อนท้าย
เห็นแบบนี้ก็รู้สึกแปลกแล้วนะเพราะส่วนใหญ่ผู้ชายเป็นคนขี่ผู้หญิงก็ซ้อนท้าย
เนี่ยไอ้ผู้ชายที่ซ้อนท้ายมาเนี่ย ควักปืนออกมายิงเลย ผู้หญิงขับมอไซค์มาประกบข้าง
ผู้ชายที่ซ้อนมาควักปืนออกมายิง โอ้โหคือลักษณะตั้งใจมายิงเลยอะ
ยิงเข้าไปหนึ่งนัดแล้วหลบหนีไปค่ะแต่ว่าหลังเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมง
สามารถติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาได้
แล้วนำมาทำแผนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือผู้ก่อเหตุก็เป็นเยาวชนอย่างที่ผมบอก
เยาวชนวัยรุ่นนะครับเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ส่วนคนขับคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงอายุสิบแปดปี
เขาบอกว่าสองคนนี้เป็นสามีภรรยากันอะนั่นก็ว่ากันไปนะครับโดยผู้ก่อเหตุอ้างว่าที่ผ่านมา
ถูกผู้บาดเจ็บเป็นคู่อริตามก่อกวนทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
ก็เลยเกิดความแค้นสะสมจากนั้นจึงไปศึกษาวิธีการทำปืนในยูทูป
ในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละไปศึกษามาว่าเขาทำกันยังไงเนี่ย
นี่คือปืนคือภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าปืนไทยประดิษฐ
ค่ะโหนี่ทำเองได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้
ลักษณะของปืนที่เขาทำออกมาเองนะครับลองทำลองผิดลองถูกสุดท้ายทำออกมาแบบนี้
แล้วก็พกติดตัวเอาไว้เพื่อป้องกันตัวอันนี้เขาบอกแบบนี้
แต่การที่มายิงคู่อริในครั้งนี้เขาบอกว่าไม่ได้เจตนานะ ไม่ได้เจตนา

คือเขาบอกว่าเป็นการยิงเพื่อป้องกันตัวเหมือนกัน
เพราะว่าในช่วงจังหวะที่รถเนี่ยขับขี่จักรยานยนต์มาใกล้กันเนี่ย
เขาชะลอ ชะลอแล้วเขาก็กลัวว่าไอ้คู่อริจะทำร้ายเขาหรือเปล่า
เขาก็เลยตัดสินใจควักปืนออกมายิงเอาไปลองฟังเสียงกันสำหรับผู้ที่ก่อเหตุหน่อยครับ
เขาก็จอดรถเหมือนจะแบบจะมาทำร้ายผมเนี่ยเขาก็จอดรถอยู่แล้วจอดจอดรถปุ๊บจะลงมาผมก็ขับ
แต่เมียผมไม่รู้ผมก็เมียผมก็บอกให้เมียผมขับไปเลย แล้วผมก็ เอาปืนมายิง
คิดดีๆ ครับก่อนทำ นัดเดียวชีวิตก็เปลี่ยน
คือลักษณะที่อ้างว่าป้องกันตัวเนี่ยนะคะก็จะทำให้เรื่องของการแจ้งความข้อ
กล่าวหาเนี่ยมันลดลงโทษเนี่ยมันลดลงทีนี้ก็ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลด้วยพยานหลักฐานแหละค่ะว่าคุณเนี่ยป้องกันตัวจริงหรือเปล่า
ไอ้คนที่ได้รับบาดเจ็บจะไปทำร้ายคนยิงหรือเปล่า
แฟนสาวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บยืนยันว่าแฟนนุ่มตัวเอง
แล้วก็ตัวเองนั้นตั้งใจไปเรียนไม่ได้ไปหาเรื่องใคร
แล้วที่คู่กรณีบอกว่ายิงเพื่อป้องกันตัวอันนี้ไม่จริง
เพราะว่าแฟนนุ่มขับรถมาเห็นรถมาใกล้
เขาก็ชะลอรถเฉยไม่ได้จะไปเบียดหรือว่าจะไปชวนหาเรื่องแต่ประการใด

ขับรถตามมาประกบแล้วเขาก็ชักปืนมายิง
คือไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหาเรื่องเขาก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ คือไปตามไปเรียนตามปกติอะค่ะ
แฟนเรานี่จะทำร้ายเขาก่อนไหม?

ว่าจะถีบรถเขาหรือว่าอะไรไม่ได้ทำร้ายเขาก่อน
ไม่ค่ะเขาประกบแล้วเขาก็ใช้ปืนยิง

ไม่ค่ะ อืม
ได้ฟังไปทั้งสองฝากฝั่งแล้วนะ ค่ะ
แน่นอนครับเหตุเกิดแบบนี้มันต้องมีคนเสียใจ
และคนที่ผมเชื่อว่าน่าจะเสียใจที่สุดก็คือ
ผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่ ใช่
คือแม่ของผู้ก่อเหตุไอ้คนยิงเนี่ยแม่ของคนยิงเนี่ยบอกว่าเสียใจมากนะ
ที่ลูกชายไปก่อเหตุแบบนี้
แล้วอยากจะขอโทษอีกฝ่ายที่ถูกยิงด้วยครับ
มณ์ชั่ววูบ ไม่ได้ตั้งใจ
น้ำเสียงของแม่แม่ของผู้ก่อเหตุนะ
อยากจะขอโทษแทนลูกเสียใจมาก
ไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้อยากให้ลูกเป็นคนดี

ทางออกมันไม่ใช่ความรุนแรงฮะ

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา

ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น

ไอ้ข้อหาที่พูดมาหนัก

ถูกพยายามฆ่านี่โทษสูงสุดคือ

ดีนะดีนะที่ไม่โดนแจ้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรอง
ฆ่าโดยไตรตรองนี่โทษสูงสุดคือ

เพราะว่าการขับรถมามันเหมือนมีการวางแผน
ผู้หญิงเป็นคนขับผู้ชายเป็นคนซ้อน
ต้องดูเอาไว้นะคะ